มาดูเรื่องของยอดผู้ป่วยโควิดสิบเก้าที่สบคแถลงนะฮะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของเรียนออนไลน์
เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาแฮชแท็กเรียนออนไลน์ขึ้นอันดับหนึ่งเลย

ใช่ฮะเสียงสะท้อนจากผู้ปกครองและเด็กเองนะครับโอ้โห
ผู้ปกครองบางท่านบอกว่าต้องเสียเงินเสียทอง

โทรศัพท์มือถือใหม่ให้ลูกเรียนออนไลน์นะฮะ

บางคนเขาเดือดร้อนไม่สามารถที่จะเข้าถึงการเรียนออนไลน์แบบนี้ได้
แล้วก็เช้าวันนี้ถือว่าเป็นวันแรกของการเรียนผ่านระบบออนไลน์
ครั้งแรกของประเทศไทยที่มีการปรับวิถีชีวิตใหม่
ของเด็กนักเรียนทุกระดับชั้นเลยนะครับ
ปรากฏว่าการเรียนออนไลน์ผ่านเว็บไซต์

ของมูลที่การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม

และเข้าไปเช็คชื่อกันตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกา

ถึงบ่ายสองโมงครึ่งวันนี้ตามตารางสอน
แต่ก็อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของผู้ปกครอง
ผู้ปกครองเด็กอาจจะนั่งข้างกันด้วยซ้ำนะครับ
เรียนกับลูกด้วย มีบางรายวิชาเกิดระบบล่ม ใช่ค่ะ
ไม่สามารถเปิดให้เรียนผ่านออนไลน์ได้ประมาณ ยี่สิบ นาที
แต่หลังจากนั้นระบบเรียนออนไลน์
ก็กลับมาใช้งานได้ตามปกติ
ส่วนเสียงสะท้อนจากเด็กบางคนเด็กหกขวบอนุบาลสามบอกว่าเหมือนนั่งดูคนอื่นเรียนนะคะนะเหมือนไม่ได้ไปเรียนเองเพราะไม่ได้คุยกับครูแล้วก็ไม่ได้คุยกับเพื่อนก็อยากจะไปโรงเรียนจริงๆนะครับวันนี้ก็ยังขึ้นติดแฮชแท็กอันดับหนึ่ง

แต่ตอนนี้ก็มีอีกหลายโรงเรียนนะเข้ามาร่อนจดหมายถึงผู้ปกครอง
ว่าไม่ต้องซื้อมือถือไม่ต้องจ่ายค่าเน็ต
เพราะว่าไม่มีเก็บคะแนนเดี๋ยวเปิดเทอมมา
นักเรียนทุกคนจะได้เรียนครบหลักสูตรทุกคน
แต่เด็กก็กลัวไงผู้ปกครองก็กลัวเดี๋ยวลูกอาจจะเรียนไม่ทันเพื่อนนะฮะ
ดูยอดของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในบ้านเรานะฮะ

ก็เป็นผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ติดเชื้อรายเดิม

ก็มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยยืนยันในที่ทำงาน

รายที่สองเป็นชายอายุห้าสิบห้าปี
ก็ทำงานในสถานที่เดียวกันกับผู้ป่วยรายแรกของวันนี้
แล้วก็พบว่าทำงานในสถานที่แห่งนี้
ที่มีผู้ติดเชื้อรวมและทั้งสิ้นหกราย
และรายสุดท้ายรายที่สามสำหรับผู้ป่วยใหม่
เป็นหญิงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีอาชีพพนักงานขายของที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ
มีผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มเติมอีกหนึ่งราย
ผู้ป่วยสะสมในบ้านเราคือ สามพันสามสิบเอ็ด ราย
กลับบ้านแล้ว สองพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด ราย
รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล๑๑๘ราย
เสียชีวิตสะสมวันนี้ไม่มียอดเสียชีวิตเพิ่มนะครับ
ก็จะเป็นยอดเดิมคือ ห้าสิบหก รายนะครับ
แล้วก็โฆษกสวบคกล่าวถึงการลงทะเบียน
แพลตฟอร์มไทยชนะของเจ้าของกิจการห้างร้านต่าง
และการเช็คอินเช็คเอาท์ผ่านแอปพลิเคชันของประชาชน
ก็พบว่ามีการลงทะเบียนของร้านค้า สี่หมื่นหกพัน กว่าแห่ง
มีผู้ใช้งานแพลตฟอร์มนี้เมื่อวานนี้นะฮะสองล้านเจ็ดแสนคนนะครับ
ค่ะแต่มันก็จะเกิดปัญหาบางคนไม่ได้เช็คเอาท์ก็ออกไง
มันก็เลยทำให้คนใหม่จะเข้ามาเข้ามาไม่ได้เพราะเขาจำกัดจำนวน